ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ประกาศทั้งทั้งสองท่านนะคะ
เราจะเห็นว่าบรรยากาศบริเวณด้านหลังของดิฉันอยู่ในขณะนี้
มีการตระเตรียมพื้นที่นะคะเพื่อที่จะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่จะลงมาต้อนรับ

นายกรัฐมนตรีที่เตรียมที่จะเดินทางมาที่บริเวณที่เกิดเหตุค่ะ

ทั้งสื่อมวลชนไทยแล้วก็สื่อมวลชนต่างชาติ
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่ง
ยังคงปักหลักติดตามสถานการณ์อยู่ในพื้นที่ค่ะ

รถแอมบูแรนซ์ออกไปจากพื้นที่เนี่ยประมาณสองคันจากการสอบถามนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นการเคลื่อนร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ
ออกจากห้างสรรพสินค้าที่เกิดเหตุ
เพื่อที่ไปที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลจุลาลงกรนะคะ
ซึ่งยังไม่ได้รับการยืนยันว่าในส่วนของผู้เสียชีวิตในขณะนี้
เป็นสองรายหรือว่าสามรายนะคะ

คือเนื่องจากว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถให้รายละเอียดเกี่ยวกับผู้เสียชีวิต

ทีนี้ถ้าคนใกล้ชิดหรือญาติพี่น้องสงสัยว่าใช่คนใกล้ชิดของเราไหม
ที่เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
จะสามารถติดต่อสอบถามไปที่ไหนได้อะคะ
ตอนนี้นะคะมีการเปิดเผยรายชื่อของผู้เสียชีวิตออกมา
จากทางด้านของ โรงพยาบาล
ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดหกคนเนี่ยนะคะ
อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
อยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน
อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรนะคะ

ที่ได้รับการยืนยันแน่นอนแล้ว
ก็คือเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน
อายุสามสิบสี่ปีนะคะ

ก็มีการนำร่างออกจากบริเวณที่เกิดเหตุนะคะ

หรือว่าติดตามว่ามีการนำร่างไปที่ใดก็สามารถติดตามได้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ในขณะนี้ค่ะคุณเขมมาสอนค่ะเราจะเห็นว่าภาพของความวุ่นวาย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยบริเวณประตูสี่มีสื่อมวลชนจำนวนมากมาปักหลักรอ
เนื่องจากว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่เขามากันพื้นที่นะคะ
เพื่อที่จะรอให้ทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ซึ่งจะเดินทางลงมาในพื้นที่เนี่ยเข้าไปสอบถามในส่วนของผู้ก่อเหตุด้วยตัวเอง
ซึ่งเป็นเยาวชนชายอายุสิบสี่ปีค่ะ
ค่ะเห็นว่าผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุก็มาในพื้นที่ด้วยหรือเปล่าคะคุณวิมลวันคะ
เข้ามาแล้วค่ะหลังจากเกิดเหตุไม่นานค่ะ
ก็มี ทางด้านของผู้ปกครองเป็นมารดานะคะมีภาพเผยแพร่ออกมาให้กับสื่อมวลชนได้เห็น
ก็คือมีมารดามาที่บริเวณจุดเกิดเหตุแล้วก็น่าจะเข้าไปพูดคุยแล้ว
เนื่องจากว่าเป็นเยาวชนอายุเพียงแค่ สิบสี่
ปีเพราะฉะนั้นแล้วการสอบถามสอบประคำต่างนั้น
ก็จะต้อง รอในส่วนของผู้ปกครองด้วยค่ะ
แล้วตอนนี้สำหรับผู้เสียชีวิตที่ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
คุณวิมวลวันบอกว่ากำลังจะต้องนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากห้างใช่ไหมคะ
คือตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างอะคะ
เมื่อสักครู่เนี่ยนำร่างออกไปแล้วนะคะ
ถ้าเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบบริเวณนี้ก็คือโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ซึ่งตัวเลขที่ดิฉันได้มาอย่าง ไม่เป็นทางการนะคะ
ก็คือผู้บาดเจ็บหกรายเนี่ยก็จะอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจสองรายเป็นผู้หญิงนะคะ
แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สามราย
เป็นชายหนึ่งรายแล้วก็หญิงหนึ่งราย
และอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนหนึ่งรายค่ะ
เป็นเพศหญิงนะคะทั้งหมดนี้เป็นผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ
คุณเขมสอนค่ะ ค่ะ
เห็นคุณวิมวลวันบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปด้วย
รอต้อนรับนายกรัฐมนตรีที่จะไปช่วยดูเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ท่านบิ๊กต่อได้ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ได้สอบถามท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่รับทราบเหตุตั้งแต่เวลาประมาณ
ช่วงแรกตอนเกิดเหตุเลยนะคะ
ก็ได้มีการพูดคุยกันท่านบอกว่าได้สั่งการให้ทางด้านของ
พลตำรวจโทษธิติแสงสว่าง
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเข้าไปบัญชาการเหตุการณ์
แล้วก็นำกำลังไปดูแลแล้วก็ควบคุมพื้นที่ทั้งหมดนะคะ
แต่จะเห็นได้ว่าในการเข้าควบคุมสถานการณ์เนี่ย
ใช้เวลาไม่นานนะคะคุณเข็มมาสอนค่ะ
ก็สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้

บอกว่าได้กำชับนะคะให้ใช้ความละมุนละม่อม
แล้วก็ลดการสูญเสียให้ได้ มากที่สุด

ซึ่งเป็นเยาวชนอายุสิบสี่ปีเนี่ย
ลักษณะของเขานั้นยังคงให้การวกวน
อาจจะมีอาการทางจิตเวทหรือไม่
แต่ว่าตรงนี้จะต้องมีเอกสารหรือว่าหนังสือ
จากแพทย์มายืนยัน
เบื้องต้น เยาวชนอายุสิบสี่ปี
บอกว่าเหมือนมีเสียงในในหัวของเขา

เพราะว่าเขาระแวงว่าจะมีคนเข้ามาทำร้ายเขาค่ะ

ไม่ได้มีคนที่แบบไม่เกี่ยวข้องอยู่ในห้างแล้วใช่ไหมคะ

ตอนนี้กันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกทั้งหมดเลยค่ะ

ก็จะมีเพียงแค่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หลายท่านที่ยังคงอยู่ในพื้นที่
แล้วก็มีการพูดคุยกับเยาวชนชายอายุสิบสี่ปี
ค่ะขณะเดียวกันก็มีนายชาดาไทเศษด้วยนะคะ
ที่ยังคงอยู่ในพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะ

คุณวิมวลวันรายงานให้ทราบเพิ่มเติมนะคะ

ถ้าดูตัวเลขของยอดผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
คุณวิมลวันที่รายงานมาล่าสุดบอกคือบาดเจ็บหกคน

ตัวเลขก็คือบอกว่าสามศพนะฮะ
แต่ว่ายังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นสามศพ
หรือว่ามากน้อยกว่านี้อย่างไรนะครับ
แต่ว่าที่สามารถลำเลียงออกมาแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งศพนะครับ
ที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะฮะซึ่งตอนนี้ลำเลียงออกมาแล้วหนึ่งศพนะครับ